เล่าข่าวกันไปข่าวเกษตรเช้านี้นี่เป็นการพลิกฟื้น
ที่ดินที่ว่างเปล่าเอาไปปลูกผักไฮโดโปรนิก
อันนี้ที่กำแพงเพชรไปดูตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรท่านนี้กันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้เกษตรกรก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ
ในการปลูกพืชผักต่างของท่านในช่วงทั้งหน้าแรง
ในช่วงทั้งสภาพอากาศยังแปรปรวนแบบนี้
ไม่รู้จะตกหรือไม่รู้จะแรงหรือไม่รู้จะร้อนยังไงนะฮะ
แต่นี่ครับเป็นสวนผักไฮโดรโปรนิกส
อยู่บนเส้นทางกำแพงเพชรลำมะโกรกนะครับ
หมู่หกตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่ติดกับไม้ใหญ่รีสอร์ท

ใช้ชื่อสวนแบบเก๋เขาบอกแบบนี้เก๋มากนะฮะ
โอกระต่ายและไร่ผัก
โอกะตายและไร่ผัก
เออก็คือชื่อโอกะตาย
อ๋อ กะคือกลับ

ใช่ฮะเจ้าของสวนเป็นคู่เพื่อนสีไง

สามสิบแปด ไร่ให้กลายเป็นแปลงปลูกผักไฮโดโปรนิก
บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ขายดิบขายดี
เพราะว่าผักเหล่านี้โอ้โหโตเขียว
แล้วก็น่าทานจริงน่าไปเด็ดทานสดเลยนะเนี่ย

มีลูกค้าไปอุดหนุนแล้วก็สั่งออเดอร์กันอย่างไม่ขาดสายนะครับ
จุดเริ่มต้นของแปลงผักไฮโดรโปนิกแห่งนี้
ก็มาจากความสนใจในการปลูกผักผลไม้
และการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษของเจ้าของทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
โดยปลูกกินกันเองภายในครัวเรือน
แล้วก็จากนั้นก็เริ่มทดลองปลูกจนประสบความสำเร็จ
ได้กินผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็เพื่อสุขภาพนะครับ

ตระกูลผักสลัด green oak red oak green cos นะครับ
เทศราชินีเชอรี่ครับผม
แล้วก็เป็นผักไทย
ผักไทยแตงกวาฟักทอง

แล้วก็ผักไฮโดรโปนิกที่มีขายภายในสวนแห่งนี้
มีราคาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะครับ
ลูกค้าสามารถเลือกเก็บผักได้ตามใจชอบแล้วครับ
หรือว่าเดินเที่ยวชมได้อย่างสบายใจ
เป็นการศึกษาเรียนรู้ก็ได้นะฮะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการกินอาหารเพื่อสุขภาพ

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำเกษตรด้วยนะครับ
อกจากนี้เจ้าของสวนยังเตรียมเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว

มีทั้งแปลงผักมีร้านกาแฟร้านอาหาร

ผักของสวนตัวเองไร่ตัวเอง

หรือไม่ก็ให้คุณลูกค้ามาสั่งอาหารใช่ไหม อ่า
ท่านอยากกินผัดผักอะไรหรือว่าเอาไปทำเมนูอะไร

ให้ท่านลูกค้าเดินเข้าสวนเลยไปเก็บเองเลย

เอาอะไรนะน้ำสลัดไปลาดเลยในสวน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เด็ดไปเลย

แต่ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีนะครับ
แล้วก็ถ้าเขาทำเป็นร้านอาหารแบบครบวงจร
ก็ถือว่าเป็นการทำเกษตร
แล้วก็ผสมกับอาชีพอื่นด้วย

เวลาที่เราไปดูนะเราก็จะเห็นผักที่เราเตรียมจะกินนี่แหละ

เราจะได้มีความมั่นใจด้วยนะ โอ้โหถ้าแบบนี้นะครับเพลินเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ในพื้นที่อยู่ราง
ตรงนั้นนะครับมองสวยงามงามแบบนั้นนะครับ
ถ้ามองเห็นสี เขียวนะ คือชำเลืองคือเจ้าของก็เฝ้าอยู่ เอามองมองอย่างเดียวไม่ทานเหรอคะ อ๋อ คือพี่ทิศเป้จะไปตั้งแต่เช้าถึงเย็นกินสามมื้อเลย ใช่